สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเขมสอนหนูขาวในช่วงแรกของไทยรัฐนิวส์โชว์ในคืนนี้นะคะ
เราไปดูการซักซ้อมในการปั่นจักรยานเฉลิมพระเกียรติ Bike for Dad ปั่นเพื่อพ่อ
ซึ่งในพื้นที่กรุงเทพมหานครนั้นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมทั้งแม่ทัพภาคที่หนึ่ง
ได้นำขบวนในการซ้อมนะคะโดยซ้อมในเส้นทางจริงค่ะ
เพื่อดูแลในเรื่องของความปลอดภัยด้วย
บรรยากาศค่อนข้างคึกคักนะคะเพราะว่าประชาชนได้นำจักรยานส่วนตัวมาร่วมซ้อมกันเป็นจำนวนมาก
รยากาศการซ้อมปั่นเสมือนจริงในกิจกรรมจักรยานเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบแปด พรรษา ห้า ธันวาคม สอง
โดยวันนี้เป็นการซักซ้อมการปั่นจักรยานเพื่อสำรวจเส้นทาง
และวางมาตรการรักษาความปลอดภัย

ประชาชนทยอยนำจักรยานส่วนตัวมาร่วมกิจกรรม
โดยมีพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
พร้อมด้วยพลโทพงเทพทิพยจันทร์แม่ทัพภาคที่หนึ่ง

ซึ่งเป็นการซ้อมปั่นจักรยานโดยใช้เส้นทางจริง
โดยเริ่มจากลานพระบรมรูปทรงม้า

และกลับมาสิ้นสุดที่ลานพระบรมรูปทรงม้า
รวมระยะทางกว่า ยี่สิบเก้า กิโลเมตรค่ะ
ขณะที่นายกฤษฎาบุญราช ปลัดกระทรวงมหาดไทย
ก็บอกว่าขณะนี้ใน เจ็ดสิบหก จังหวัด
มีความพร้อมและมีความปลอดภัยแล้ว
และสามารถรองรับประชาชนที่เข้าร่วมกิจกรรมทั้งประเทศ

จะมีการถ่ายทอดสดไปทุกจังหวัดค่ะ
และรอให้องค์ประธานออกปั่นจักรยาน
ก่อนที่ประชาชนทุกจังหวัดจะออกตัวปั่นจักรยาน
พร้อมฝากให้ผู้เข้าร่วมกิจกรรมดูแลสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงด้วยนะคะ
ถึงเวลานี้ก็พร้อมหมดทุกด้านนะครับ
สิ่งที่อยากจะเรียกร้อง
เชิญชวนต่อพี่น้องที่เข้าร่วมขบวนนี้นะครับว่า
แล้วก็ดูเรื่อง รถลาให้อยู่ในสภาพพร้อมนะครับ

ประการที่สองเมื่อมาร่วมขบวนแล้วเนี่ย
สร้างเป็นนิสัยติดตัวไปด้วยที่จะได้ประโยชน์จากครั้งนี้นะครับ
ว่ามีบางจังหวัดได้จัดกิจกรรมพิเศษในเส้นทางที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
เคยปฏิบัติพระราชกรณียกิจด้วย
พร้อมจัดนิทัศกาลเฉลิมพระเกียรติเผยแพร่โครงการพระราชดำริ
ในวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสาม ธันวาคมด้วยนะคะ
สำหรับกำหนดการรับสิ่งของพระราชทานและบัตรประจำตัวนักปั่นจักรยานในกรุงเทพมหานคร
จะมีขึ้นในวันที่ ยี่สิบแปด และ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ ในส่วนภูมิภาคผู้ว่าราชการจังหวัด
ก็จะรับเสื้อพระราชทานในวันที่สองธันวาคมที่หอประชุมสวนอำพรค่ะ
หลังจากนั้นก็จะนำไปแจกจ่ายให้กับผู้ร่วมกิจกรรมที่ลงทะเบียนในแต่ละจังหวัดนะคะ